ยังคงต้องกลับมาพูดคุยกันถึงเรื่องของแชร์ลูกโซ่

เพราะว่าตอนนี้มันยังคงมีหลายคดีที่ยังคงต้องติดตามความคืบหน้า
ไปดูกันว่าตอนนี้แต่ละคดีคืบหน้าไปถึงไหน

ติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ

หรือที่เรียกกันว่าการหลอกลวงประชาชนในรูปแบบต่าง
ยังจะต้องก่อติดกันต่อ
เพราะว่าถึงแม้จะมีความพยายามลนรงค์ให้คนเข้าใจ
มีความพยายามจะดำเนินคดีกับคนที่เกี่ยวข้อง
แต่ว่าไอ้พวกที่มันคิดเรื่องใหม่

หลอกลวงก็ยังเดินหน้า
ฉะนั้นช่วงเวลาที่ผ่านมาจะเห็นการยื้อกันครับ
ระหว่างฝ่ายที่ลนรงค์ให้ประชาชนเข้าใจ
อย่าตกเป็นเหยื่อ การดำเนินคดี
ทางฝ่ายที่หวังจะหลอกลวงก็ยังใช้ช่องโวช่องว่าง

พอวิธีการนี้ถูกจับได้ก็ไปหาวิธีการใหม่

มาที่ไทยรัฐทีวีมาที่ผมก็เยอะ
ฉะนั้นเรื่องนี้จะต้องก่อติด
จะต้องก่อติดเพราะมีฉะนั้นแล้วพี่น้องของเราที่
ลำบากอยู่แล้วเนี่ยก็ยิ่งหนักเข้าไปอีก
ตัวเลขการถูกหลอกลวงรวมกันแล้วก็มากมายมหาศาล
แน่นอนครับวันนี้ผมจะได้ตามความคืบหน้าอีกทีหนึ่งกับ
ประธานสมาพันธ์ต่อต้านแชร์ลูกโซ่
คุณสามารถเจนชัยจิตรวนิตมาเป็นแขกเชิญของผม

ไปนานหมายถึงว่าเราไม่ได้ทำรายการกันนานเนี่ยนะ

ในแง่ของการรณรงค์
การเดินหน้าโดนลงนรงไปจังหวัดโน้นจังหวัดนี้เป็นยังไง
ครับก็เราก็ยังทำอย่างต่อเนื่องนะครับ
ก็เราไปรณรงค์มาแล้วเนี่ยสิบจังหวัด

ก็มีกรุงเทพนะครับมีชนบุรีนะครับ
มีศรีสะเกษ นะครับ มีสระแก้ว มีฉะเชิงเทรา ฮะ ฮะ ครับ
มีนครราชสีมา นะครับ มีสารคาม ฮะ ครับ

โดยการประเมินเนี่ยคิดว่า
ข้าราชการผมเห็นในมีผู้ว่องผู้ว่ามาเนี่ยนะ

เป็นยังไงเขาให้การตอบรับดีไหมคนที่คนที่มาร่วมเป็นยังไง
จนพอเรามีการไปจัดงานครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเนี่ย

ก็คือท่านผู้ว่ารายการจังหวัดให้ความสำคัญ
เราก็เลยไปดึงอย่างเช่นกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ
เดี๋ยวผมจะให้เขาใส่รูปมาให้ดูที่ว่าไปที่ไหนที่ไหนเป็นยังไงเนี่ยนะ
กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกรมบังคับคดี กรมราชทัณฑ์ ยุติธรรมจังหวัดก็เข้ามาร่วมหมดในการที่จะให้ความรู้ กับกำนันผู้ใหญ่บ้านฮะ ฮะ ครับ
มาให้ความรู้กำนันผู้ใหญ่บ้าน เพราะว่าถ้ากำนันผู้ใหญ่บ้านหนึ่งคนเป็นเหยื่อ
ก็ไปทั้งหมู่บ้าน ไปทั้งตำบล เออ
ก็ขนาดกำนันยังเชื่อเขาเลยสมมุติอย่างนี้นะก็ทำตามกันไป
แต่ถ้ากำนันผู้ใหญ่บ้านบอกเฮ้ยระวังนะ มันก็จับยั้งได้
มันก็ยับยั้งได้เพราะว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเป็นคนที่มีต้นทุนทางสังคม
ประชาชนถึงเลือกเขาถูกไหมฮะให้เขาเป็นผู้นำ
ฉะนั้นถ้าเกิดผู้นำเขาเข้าใจผิดหรือหลงผิด
โดนมิจฉาชีพชักชวนเนี่ย ให้ไปเป็นแชร์ลูกโซ่เนี่ย อืม
ก็กลายเป็นว่าคนในหมู่บ้านคนในตำบลนั้นก็เชื่อเขาไปเลย

ทำยังไงก็ได้ให้ผู้นำนะครับมีความรู้ก่อน
แล้วเราก็เชิญนะฮะพนักงานสอบสวนในพื้นที่มาด้วย
เพื่อให้พนักงานสอบสวนรู้ว่าเวลาผู้เสียหายถูกหลอกแชร์ลูกโซ่มาเนี่ย
พนักงานสอบสวนจะตั้งคดีอย่างไร จะตั้งรูปคดีอย่างไร
ในการที่จะดำเนินคดีส่งอัยการส่งฟ้องศาล

ถูกต้องครับเพราะบางครั้งเนี่ยผู้เสียหายถูกหลอกแล้ว
ไปแจ้งความตำรวจงงครับไม่รู้จะทำอย่างไร
ไม่เคยส่งมาให้ปปงเรื่องของคดีฟอกเงินด้วย
ก็ไม่มีการติดตามทรัพย์มาคืนให้ผู้เสียหายได้
ผู้เสียหายก็เลยรู้สึกว่ามาแจ้งความแล้วไม่ได้เงินคืน
เราก็เลยใช้วิธีการแบบนี้นะครับในการที่ไปจัดแต่ละจังหวัด
การไปจัดแต่ละจังหวัดนี้ได้กระแสตอบรับดีมาก

ท่านผู้ว่าวิเชียรจันทรโณทัย

และท่านก็ได้ช่วยนะฮะผู้เสียหายในจังหวัด

คดี ตามอำนาจมาตราเจ็ดพระราชกำหนดการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนครับ
ครับฉะนั้น ไอ้ปากต่อปากเห็นบางจังหวัดนะใส่เสื้อ
ใช่ครับ ใส่เสื้อสุโขทัยปลอดแชร์ลูกโซ่สมมุติอย่างนี้นะ
อันนั้นฉะนั้นในแง่ของการลนลงในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเดินหน้าไปเยอะละ
เสียงตอบรับจากจากผู้ว่าราชการจังหวัดจากตำรวจหน่วยราชการเอาด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ ประชาชนในพื้นที่เอาด้วย เออแต่ว่า ทีนี้มาถามเรื่อง
ได้ดำเนินคดีไปถึงไหนยังไง ในเรื่องของการดำเนินคดีเนี่ย
อย่างที่บอกว่าผู้เสียหายมาร้องเรานะครับก็เราในฐานะผู้นำนะครับ
ความคืบหน้าของคดีไหนก็ดีครับอย่างคดีครอบสัมมนาเนี่ย
และที่ทราบว่าอัยการก็จะเตรียมส่งฟ้องศาลเรียบร้อยเลยนะฮะ อืม
คดีนี้ก็เร็วขึ้นนะครับ ส่วนไอ้เรื่องของอย่างแชร์ออนไลน์ที่หลอก อืม
เป็นวงเล็กๆเนี่ยเราก็ใช้วิธีการร้องกับผู้ว่าราชการจังหวัด
สนพหลโยธินอย่างเงี้ยผู้การนครบาล
ท่านก็ลงมาสั่งการ ตอนนี้สนบางเขน
สรุปสำนวนสั่งฟ้องแล้วนะครับคดีที่เกิดขึ้นล่าสุดที่
ลาดพร้าวบางชันนะครับหัวหมาก อุดมสุขประเวศเนี่ยอืม
ทางผู้บังคับการนครบาลสี่ก็รับเรื่อง
ตั้งคณะทำงานนะครับสอบสวนเรื่องนี้
เพื่อที่จะดำเนินการออกหมายจับกลุ่มผู้กระทำความผิด

เดิมเนี่ยอย่างการหลอกลวงเนี่ยมันหลอกกันในไลน์
ฉะนั้นก็จะมีผู้เสียหายเกิดขึ้นหลายพื้นที่หลายจังหวัด
ครับ ฉะนั้นแต่ผู้เสียหายไม่รู้จักกันมาก่อนฮะ
การที่เขาจะรวมตัวกันไปฟ้องหรือว่าไปแจ้งความพร้อมกันเนี่ย

พอทำได้ยากก็ไปแจ้งคนเดียวก็กลายเป็นฉ้อโกงทั่วไป

ช่อกงประชาชนกับช่อกงคนเดียวเนี่ยโทษก็ต่างกัน
โทษต่างกันแล้วก็เข้าไม่เข้าคดีฟอกเงินฮะ เพราะถ้าเป็นคดี
ประชาชนเนี่ยมันความผิดมูลฐานฟอกเงิน ปปงก็มีอำนาจในการที่จะติดตามทรัพย์ดำเนินคดียึดทรัพย์มาคืนให้ผู้เสียหาย ฉะนั้นพอมันกลายเป็นแชร์ออนไลน์เนี่ยมันหลอกประชาชนทั่วประเทศอยู่ละ แต่พอมันไม่เข้าฟอกเงินเนี่ยทรัพย์ผู้เสียหายการที่จะได้คืนมาก็ช้าหรือไม่ได้เลย ฉะนั้นทำยังไงก็ได้ให้ผู้เสียหายสามารถที่จะรวมตัวกัน อืม อืม อืม อืม

ที่สถานีตำรวจเดียวได้

มันก็ต้องร้องที่ไหนต้องแจ้งที่นั่น

ในฐานะผู้บังคับการเนี่ยท่านสามารถสั่งรวมสำนวนได้ฮะ

แล้วก็เรื่องของผู้เสียหายในการแจ้งความ

ไปรูปได้ ฮะเท่าที่คุณสามารถดูนะ
เนี่ย มันจะไปถึงระดับไหน

หรือถึงแค่ไอ้คนที่มามาชวน
ลักษณะอย่างดูดูรูปคดีแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะเอาไอ้ตัวการมาติดคุกได้มั้งไหม คือจริงๆแล้ว
ถ้าผู้เสียหายนะฮะท่านรักษาสิทธิ์ของท่านเนี่ยในการติดตามนะครับทวงถามเนี่ย
ผมมั่นใจครับว่าจะต้องเอาตัวผู้กระทำความผิดจริงมาลงโทษให้ได้
นั่นคือสิ่งที่ผู้เสียหายต้องรักษาสิทธิ์ตัวเองก่อนนะฮะ
แล้วก็เรื่องของรัฐบาลเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็สั่งการตลอด
ว่าปัญหาของแชร์ลูกโซ่ต้องฐานรากฐานโคนเพราะเป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในวงกว้าง
นโยบายระดับบนเขาก็สั่งลงมาแต่คราวนี้ผู้ปฏิบัติเขาจะปฏิบัติอย่างไรอืม
ฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดในฐานะผมเป็นภาคเอกชนก็ไปช่วยให้ความรู้นะครับ
ไปช่วยแนะวิธีการในการที่จะให้ผู้ปฏิบัติเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างเต็มที่
นั่นคือสิ่งที่เรา ลดโชว์จัดสัมมนามาตลอดครับ ครับ
ทีนี้เท่าที่ผมดูในข่าวนะ คือไอ้พวกนี้พอพอไปทำแบบนี้คนรู้ทัน
ก็จะคิดมุกใหม่ คิดรูปแบบใหม่ คิดวิธีการใหม่ ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้มันมีอะไรมันมีอะไรใหม่มั่ง
คืออย่างนี้ครับถ้าตามต่างจังหวัดเลยเนี่ยตอนนี้ก็คือหลอกนะครับ
เอาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านว่ามีเงินกู้จากต่างประเทศนะครับ
ก็มีการเก็บเรียกค่าสมัครบางครั้งก็ สองหมื่นถึงสามหมื่น เพื่อแลกกับเงินหนึ่งล้านบาท
อย่างเช่นโครงการปลดหนี้อย่างเงี้ยก็มีฮะ
เป็นหนี้หนึ่งล้านก็ต้องจ่ายค่าสมัครก่อน สามหมื่น ก็จะเอาเงินหนึ่งล้านไปโปะหนี้
สุดท้ายก็ถูกหลอกฟรี สามหมื่น บาท
นี่ครับตามต่างจังหวัดแล้วชาวบ้านเนี่ยเชื่อจริงฮะ
ชาวบ้านเนี่ยเขาก็คิดว่าเฮ้ยสามหมื่นแลกล้านเขาก็เอานะฮะ

สิ่งที่สุดเราต้องรณรงค์ประชาสัมพันธ์ไปครับว่าโครงการดังกล่าวไม่มีอยู่จริง
อืมอืมไอ้การรณรงค์ประชาสัมพันธ์เนี่ยคือ คือในพื้นที่จะต้องต้องมีส่วนสำคัญใช่ไหม
คือจริงแล้วเนี่ย พื้นที่เนี่ยมีส่วนสำคัญมาก
เพราะอยู่ใกล้ชิดประชาชน แล้วรับข้อมูลมาก่อนอืม

ฉะนั้นทำยังไงก็ได้ให้พื้นที่เนี่ยเขามีองค์ความรู้ว่าเขามีอำนาจอะไร
ในการที่จะช่วยเหลือผู้เสียหายหรือช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่นั้นได้
ถ้าเกิดมันช่วยได้ปุ๊บในพื้นที่ก็หยุดยุติความเสียหายไปก่อน
ก่อนที่แชร์ลูกโซ่มันจะลามไปทั่วประเทศ
ทีนี้มาถึงที่ผมเห็นคุณสามารถพยายามโทษ

โทษของคนที่ไปหลอกลวงเนี่ยถ้าดูตามกฎหมายแล้วเนี่ย
ถ้าจับได้ อาจจะลงโทษนิดหน่อยแล้วเผลออาจจะเจอรอลงอาญาเข้าไปอีกอะไรเงี้ยนะ
ทำยังไงที่จะตอนนี้ที่คุณพยายามเรียกร้องว่า
รัฐบาลต้องแก้กฎหมายนะ

ลงโทษไอ้คนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ให้มันหนัก

เพื่อจะได้เห็นบทลงโทษและจะได้หลาบจำจะได้กลัว

กฎหมายเราไม่มีการแก้ไขมาเลยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายอาญาหรือกฎหมายช่อกงประชาชน
เมื่อก่อนเราเห็นโทษปรับ หนึ่งพัน บาทนี่ก็ถือว่าเยอะนะ

กฎหมายเก่าแต่ปัจจุบันทองนี่มันสองหมื่นนะ
ฉะนั้นเดี๋ยวนี้โทษปรับพันหนึ่งเขายินดีจ่ายฮะ
ทะเลาะวิวาสเนี่ยตบตีจ่าย เลยพันหนึ่งค่าปรับ อ่า

ออกตั้งแต่ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด โดยพระท่านพลเอกเปรมเป็นคนออก
โอ้ยี่สิบเจ็ด สอง สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด
ตอนนี้จะเข้า สามสิบสาม ปีนะฮะ อืม

แล้วสมัยก่อนเนี่ยการโกงกันเนี่ยก็โกงกันไม่นิดหน่อย อ่า
ไม่ได้โกงหลักเป็นพันล้านนะครับเป็นร้อยล้านแบบปัจจุบัน
คือไอ้มูลค่าที่โกงกับมูลค่าที่ปรับมันก็ยังน่ากลัวอยู่นะ
แต่เดี๋ยวนี้ได้เป็นร้อยล้านพันล้านเสียค่าปรับนิดเดียวติดคุกนิดเดียว
ผมนำเรียนอาจารย์สุภาพอย่างนี้ครับเพื่อเป็นเคสตัวอย่าง
อย่างแชร์ข้าวสารที่เราเคยได้ยินเมื่อช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด นะครับฮะฮะ
ที่มีการจดพรรคการเมืองมาชื่อพรรคไทยร่ำรวย นะครับ อืม
สุดท้ายครับศาลสั่งปรับ สองร้อยห้าสิบ กว่าล้านนะครับ
เขาบอกเขาไม่มีค่าปรับครับเขาก็ยอมกักขังแทนค่าปรับ
ถูกกักขังสองปีแลกกับค่าปรับสองร้อยกว่าล้าน
เขาก็เอานะฮะนั่นคือสิ่งที่ผมบอกว่ากฎหมายมันไม่เป็นธรรม
มันไม่เป็นธรรมกับผู้เสียหายที่ถูกหลอกลวงไป
บางคนหมดเนื้อหมดตัวฉะนั้นในเมื่อกฎหมายไม่เป็นธรรม
มันต้องทำอย่างไรฮะก็ต้องแก้กฎหมายให้มันเป็นธรรม
แล้วก็ทำให้มิจฉาชีพเนี่ยหวาดกลัว ในการกระทำความผิดอืม
แล้วได้รวมตัวกันไปยื่นเสนอให้มีการแก้ไขกฎหมายบ้างหรือยัง
เราเคยไปยื่นเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ
ยื่นกับสปทนะครับยื่นกับท่านพลเอกธวัชชัย
ในการที่จะเรียกร้องนะครับให้มีการแก้กฎหมาย
วันนั้นเอารายชื่อไป สามแสนสองหมื่นสองพัน กว่ารายชื่อ
ไปให้แก้กฎหมายหนึ่งในการเพิ่มโทษ
คดีฉ้อโกงประชาชนเนี่ยอัตราโทษมัน สามถึงห้า ปี อืม
ฉะนั้นพอมีการรวมกระทงลงโทษอย่างเช่นคดีชม้อย

เพราะมันถูกล็อกด้วยประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบเอ็ด วงเล็บสอง

อัตราโทษไม่เกิน สิบ ปี ลงโทษได้ไม่เกิน ยี่สิบ ปี
ฉะนั้นเราเห็นว่ามันถูกล็อกด้วย สามถึงห้า
มันไม่ถึงสิบฮะฉะนั้นก็โดนแค่ยี่สิบปี

ตอนนี้ผมบอกว่าเราต้องแก้จาก สามถึงห้า เป็น เจ็ดถึงสิบสี่ ปีก่อนฮะ
พอมันเจ็ดถึงสิบสี่ ปี ผู้ต้องหาต้องติดคุกอย่างน้อย ห้าสิบ ปีครับ

ตอนนี้เขาส่งไม้ไปถึงสนชอะไรยังไงไหม?

เนื่องจากสนชเองเนี่ยมีภารกิจในการที่จะ

ท่านเห็นปัญหานี้ท่านใช้ม สี่สิบสี่สั่งแก้ไปเลย
มันก็จะเร็วเราก็เลยคิดว่าถ้าจะไปพบนายกเราก็อยากได้รายชื่อสักห้าแสนรายชื่อ
เพื่อที่จะไปพบกับท่านนายกรัฐมนตรีให้เห็นว่ามีประชาชนคนไทยนะครับที่รักแผ่นดิน
ไม่อยากเห็นมิจฉาชีพเข้ามาเอาเปรียบโดยอาศัยความรู้ที่มากกว่าคนอื่น

ก็จะเอารายชื่อสักห้าแสนคนเนี่ยไปพบท่านนายกมนตรีให้มีการแก้กฎหมายตัวนี้

คนที่ถูกหลอกเนี่ยที่คุณเคยเอามาออกรายการเนี่ย
ถูกหลอกแชร์ชะม้อยหมดไปตั้งเกือบสองแสนได้เงินคืนมา สามพันห้าร้อย อะไรเงี้ยนะ

การได้เงินคืนเนี่ยถ้าจับตัวการใหญ่ทำยังไงจะได้คืนเร็ว

สองทำยังไงมูลทรัพย์เขาที่ถูกหลอกไปจะได้คืนให้มากที่สุดเท่าที่มากได้เนี่ย

อย่างเรื่องของพรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินเนี่ย
มีอิทธิพลมากในการที่จะยึดทรัพย์
เพราะว่าที่เมืองนอกเนี่ยหรือประเทศที่เจริญแล้วเนี่ย

จะเข้าไปดำเนินการยึดทรัพย์ของผู้กระทำความผิดมาหมดเลยฮะ
ฉะนั้นเราก็เห็นว่าในประเทศไทยเองเราก็มีกฎหมายฟอกเงินอยู่

แต่กฎหมายฟอกเงินนั้นในคดีฉ้อโกงประชาชนเมื่อก่อนนะฮะ

ฉะนั้นตอนนี้มีการแก้กฎหมายปปงแล้วฮะ
มาตรา สี่สิบเก้า วรรค เอ่อ วรรคสองเนี่ยหรือวรรคท้ายนะฮะ

ปปงเนี่ยก็เข้ามาช่วยผู้เสียหาย ในการที่จะยึดทรัพย์ อืม
แล้วกฎหมายปปงเนี่ยเขาผลักภาระให้ผู้ถูกกล่าวหาในการชี้แจง
ฉะนั้นถ้าผู้ถูกกล่าวหาไม่สามารถชี้แจงช่องทางของทรัพย์สิน
ก็ยึดขึ้นมาสุดท้ายก็คืนให้กับผู้เสียหายได้เลย
แล้วกฎหมายปปงเนี่ยก็ฟ้องคดีแพ่งไป
ไม่ต้องไปผ่านอายการไม่ต้องไปผ่านสารยุติธรรมฮะมันแยกกันนะฮะ
ฉะนั้นช่องทางนี้เองผู้เสียหายไม่รู้ครับ
เออมีคนถามหลายหลายทีแล้วเวลาผมผมสัมภาษณ์กับคุณสามารถเนี่ย ครับ
เขาก็เห็นว่าโอ้โหไปแต่ละจังหวัดนะ
ไปเชิญคนมาเลี้ยงข้าวเลี้ยงปลาเดินทางไปโน่นมานี่

ในนามสมาพันธ์ต่อต้านแชร์ลูกโซ่แห่งประเทศไทยเป็นภาคเอกชน

ฉะนั้นที่ไปเนี่ยรัฐไม่ได้ใช้เงินราชการ

แต่อย่างท่านผู้ว่ารายการจังหวัดท่านเมตตาท่านก็ให้ใช้สารกลาง

แต่ไปกันไปเชิญคนมาเลี้ยงข้าวเลี้ยงปลาเงินของสมาพันธ์ทั้งนั้น

เงินจากเพื่อนกันที่รู้จักรักชาติในการที่รวมตัวกันขึ้นมาอยู่แล้ว
เราเปรียบเสมือนชาวบ้านบางรจันทร์ในการที่จะปกป้องพี่น้องประชาชนไม่ให้ตกเป็นเหยื่อ
เรายึดมั่นครับตามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ท่านบอกว่าถ้าคุณนะครับมีโอกาสได้ศึกษาเล่าเรียนมากกว่าผู้อื่น

ครับท่านผู้ชมครับนี่คือประธานสมาพันธ์ ต่อต้านแชร์ลูกโซ่
เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เขาได้มาบอกว่าเขาทำอะไรไปบ้างและจะทำยังไงต่อ
อย่างที่บอกครับเรื่องนี้เนี่ย ถ้าคนรู้เท่าทัน หลอกกันยาก
ที่ถูกหลอกกันเนี่ยเพราะว่ารู้ไม่เท่าทัน

ดูแล้วเข้าใจดูแล้วไม่ถูกหลอก

และนี่คือขีดเส้นใต้ ของ

กลับไปที่โต๊ะข่าวครับ ขอบคุณคุณสุภาพด้วยนะคะ